อีกหนึ่งข่าวคุณผู้ชมนะคะเมื่อคืนนี้เชื่อว่าใครหลายคนไม่ได้นอน
เพราะว่าโลกโซเชียลโดยเฉพาะทวิตเตอร์โอ้โหเลื่อนเลื่อนกันร้อนฉ่าค่ะ

ถูกต้องค่ะคุณผู้ชมนะคะก็เออมันเป็นเรื่องราวนะคะ
คือหลังจากที่พี่แมร์เนี่ยค่ะไลฟ์สดค่ะ
พูดถึงสถานการณ์โควิดนะคะสิบเก้าในบางช่วงบางตอนนะคะของคลิป

คลิปคือหนึ่งนาทีแต่ว่าจริงพี่แมร์เขาไลฟ์สดคือชั่วโมงกว่านะคุณผู้ชม
กลายเป็นว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์จากชาวเน็ตในแง่ลบอย่างมากค่ะ

เจ้าตัวก็ได้โพสต์ไอจีนะคะเพื่อชี้แจงในประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะ

พี่แมวบอกว่าเธอเจตนาแค่อยากแชร์ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิตนะคะ

ในช่วงเวลาแบบนี้ในช่วงเวลาที่โควิดที่คนเครียดกันแบบนี้

เชื่อว่าหลายคนใช้เป็นสิ่งที่ยึดเหนียวจิตใจ

และเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลที่ให้อิสระแก่กัน
พร้อมขอโทษนะคะที่ทำให้ใครหลายคนเข้าใจผิดในเจตนาของตัวเองค่ะ

โดยเฉพาะคุณหมอกับพยาบาลที่ทำงานหนักในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ก็ต้องบอกว่านะคะก็ใจเย็นแล้วกัน
ทราบว่าใครหลายคนตอนนี้อยู่กับบ้านนะคะ
แล้วก็อาจจะแบบคือท่องโลกโซเชียลมากมายนะคะ

แต่ก็เข้าใจในสถานการณ์วิกฤตโควิด
เก้า เนี่ยมันก็ส่งผลกระทบให้กับใครหลายคนนะคะ